ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
กระบะคันหนึ่งเลี้ยวกลับรถกลางถนนสายบางกรวยไซน้อยที่บางใหญ่นนทบุรี
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งเข้ามากันสามคนพ่อแม่ลูกนะฮะ
ก็ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็พุ่งชนเข้าเต็มเลยครับ
จักรยานยนต์มากันสามพ่อแม่ลูกนะครับพุ่งชนอย่างแรงอ่า

สพบังใหญ่กับชุดกู้ภัยก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับพบว่านายจำลองราชศรีอายุสิบเจ็ดเป็นคนขี่จักรยานยนต์
ศีรษะตอนนั้นก็แตกนะฮะขาซ้ายก็หัก
มีคนเจ็บอีกสองคนเป็นภรรยาของผู้ตายก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
กับลูกชายอายุขวบครึ่งเท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวดูนะครับในที่เกิดเหตุที่เขาพยายามจะช่วยเหลือกัน
หรือว่าตอนที่มาพบศพของ คนขี่ก็คือนายจำลองที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย

อ้ามให้พี่ช่วยท้องผมดิ
พี่ช่วยน้องผมดิพี่
ผู้ตายก็อายุเพิ่งสิบเจ็ดนะครับยังมีภรรยาอายุเท่ากัน
แล้วก็ลูกน้อยวัยขวบครึ่งอีกคนนึงนะครับ

ที่เข้ามาทางตรงแล้วชนเนี่ยเห็นไหมฮะเข้ากลางลำตรงเนี้ยนะครับ
สามีบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งรถมากับภรรยาตอนนั้นกำลังชะลอรถ
เลี้ยวกลับรถที่จุดเกิดเหตุจักรยานยนต์ขี่มาแล้วก็พุ่งชนอย่างจัง
ทั้งเขากับภรรยาก็ตกใจมากส่วนภรรยาบาดเจ็บนะครับ
ตอนนั้นภรรยาถูกนำส่งโรงพยาบาลส่วนตัวเขาก็ลงไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ผมกลับรถใช่ไหมครับรถผมก็พ้นไปแล้วล่ะ
คือหันหัวกลับแล้ว รถเขาก็วิ่งชนเลย แล้วรถก็ไหลมาจอดนี่
คือเรานี่กำลังกลับรถใช่ไหมครับ

รษณีย์ใช่ไหมคือกลับรถใช่ไหม ผมออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว มอไซค์มาทางตรง ครับ มาทางตรงครับแล้วผมกลับหัวไปแล้วรถไหลมาจอดรถชนตรง
ตำรวจบอกว่าก็จะใช้หลักฐานจากภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
เรื่องการแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามหลักฐาน

แล้วกลับรถแบบถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไง
แต่จักรยานยนต์เนี่ยเขามาทางตรง
ใครกลับก่อนใครมาก่อนทางตรงไม่ตรงอะไรยังไง
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานต่างที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ